ไม่ถามไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับมาริโอเมาเลอร์นะคะ
คือที่อยากจะถามเนี่ยอยากจะเอาประเด็นดราม่าไปถามเขา
เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจไลลาเครื่องรางของขังของพี่สาวจันจิ
ซึ่งจันจิก็เป็นหวานใจของมาริโอนี่แหละก็เลยขอถามนิดนึง
ซึ่งหนุ่มโอ้เองบอกว่าไม่ขอพูดถึงประเด็นดราม่าเรื่องนี้นะคะ
ส่วนประเด็นที่นักแสดงหนุ่มคุณพ่อยังหนุ่มแอมพีรวัตร
เขาโพสต์คลิปสาวจันจิขณะอุ้มลูกของเขา
แล้วก็แซวด้วยแคปชั่นว่ามีข่าวดีแล้วใช่ไหม
พร้อมกับแท็กหานุ่มโอ้จนหลายคนมโนไปว่าเอ้ย
หรือว่าทั้งหนุ่มโอ้และจันจิเนี่ยจะมีข่าวดี
เรื่องนี้จริงหรือไม่ไปฟังจากปากของหนุ่มโอ้กันค่ะ
อ๋อคงแซว
ก็ได้อยู่นะถึงวัยแล้วนะคะแต่ว่าก็รอให้พร้อมกัน

ใช่แล้วค่ะก็ต้องรอกันต่อไปแล้วกันนะคะ
แต่หวังว่าจะไม่รอเกอร์นะจ๊ะ